ไปดูความเด็บร้อนของพี่น้องชาวบ้านที่สระบุรีกันหน่อย
เขาบอกว่าแหมมันมีบ่อบำบัดกากอุตสาหกรรม
มันกลิ่นเหม็นมากแล้วน้ำก็เสียเขาก็ขีดเส้นตายว่า
ถ้าไม่ยอมแก้ไขจะให้โรงงานนั้นปิดกิจการเลยนะครับ

ชาวบ้านเกือบห้ามร้อยคนจากสามตำบล
ก็คือตำบลหนองปลาไหลตำบลกุฎนกเปล้าอำเภอเมือง
แล้วก็ที่ตำบลห้วยแห้งจังหวัดสระบุรีนะฮะ
รวมตัวกันที่บริเวณวัดเขาจำปา
ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหากลิ่นเหม็นน้ำเสีย
จากบ่อกำจัดกากขยะอุตสาหกรรม
ก็ส่งผลกระทบให้ชาวบ้านเขาแบบนี้

ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วก็เลยออกมารวมตัวกันเรียกร้องครั้งใหญ่นะครับ
นอนตื่นขึ้นมาก็ดมแต่กลิ่นขยะ
อยากกลับมานอนกับพ่อกับแม่บ้างวันสอง

โอ้โห คืออัดอั้นนะ

บางคนก็ปิดจมูกใช่ไหมเพราะว่ากลิ่นมันเหม็น
แล้วถ้าต้องอยู่ในบ้านแล้วดมกลิ่นขยะทั้งวัน

ห้องแอร์แล้วมันก็ไม่หาย
เพราะมันดูดมันดูดกลิ่นขยะเข้ามาในห้องอีก

เกี่ยวข้องสักประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ
ก่อนจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ห้วยน้ำเขียว
ซึ่งก็รับน้ำจากภูเขาใกล้กับบ่อขยะ
ก็พบว่าน้ำเนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วกันนะ

เออก็มันสีดำแบบนี้ฮะกลิ่นมันก็เหม็น
ก็เลยมีการเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
สารปนเปื้อนแล้วก็โลหะหนักนะครับ

ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้เรื่องของกลิ่นเหม็นน้ำเสีย

เขาจะเรียกร้องให้โรงงานนี้ปิดกิจการ